หลังจากที่มีข่าวลือออกมาว่า
มิเกลโรดิโกกุญซือฟุตซอลทีมชาติไทยนะครับ
ที่จะโยกย้ายไปคุมทีมชาติเวียดนาม
เรื่องนี้ครับทางด้านประธานพัฒนาฟุตซอลแห่งชาตินะครับ
ก็ได้ออกมาชี้แจงถึงเรื่องนี้แล้วครับ
หลังจากที่มิเกลโรดิโกกุญซือฟุตซอลทีมชาติไทยนะครับ
ตกเป็นข่าวว่าเตรียมที่จะย้ายไปคุมทีมชาติเวียดนามล่าสุดครับ
นายอดีศักดิ์เบนจสิริวัลประธานพัฒนาฟุตซอลแห่งชาติ
ชี้แจงกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีว่า
มิเกลนั้นจะทำทีมชาติไทยต่อไปครับ

แต่ว่าบิ๊กปอมเองก็ยอมรับครับว่า
มีหลายทีมนั้นยื่นข้อเสนอให้กับมิเกลผ่านทางเอเจน
ทั้งทีมชาติสเปนและสโมสรในบ้านเกิด
รวมถึงทีมชาติเวียดนามและอีกหลายชาติในโซนตะวันออกกลางนะครับ
ซึ่งสัญญาคุมทีมชาติไทยของมิเกลนั้นจะสิ้นสุดในเดือนมิถุนายนนี้
โดยก่อนหมดสัญญานะครับก็สามารถคุยกับทีมอื่นได้
อย่างไรก็ตามครับบิ๊กปอมย้ำว่ายังไม่เล็งใครมาแทน
หวังว่ามิเกลนั้นจะอยู่กับทีมฟุตซอลทีมชาติไทยต่อไป